ยายดาว ข่าวอี หยัง ข่าวอีหยังเอาล่ำล่ำน้ำยายแน่งู อุ้ยงูตา

อยู่ดีมีแห้งกันบ่ซุ่มสูซุ่มคุณผู้ชมนั่น
คันคันบ่มีแฮงนั่นกวักมือเอิ้นมาทางนี้
เพราะว่าคันเบิงแล้วเจ้าสิมีแห้งเอาคือว่าจังสัน
ก็ว่าจังสันแล้วเนาะให้งูนวด
มันมีอีหลีเด้คันเจ้าให้งูนวดนี่ เจ้าสิมีแห้ง
เฮ้ย คือว่าจังสันมันเป็นไปได้อยู่ตีนี่ มันเป็นไปแล้วนี่เห็นบ่นี่
ให้มีงูนวด แต่ว่าหลายคนตกใจว่ามันก็เป็นตาย่านแท้
ออเป็นตาย้านอยู่แต่ว่าอันไทยฟิลิปปินส์แล้วว่า
มัน มันคลายเมื่อยเพิ่นว่ามันมันทำให้เฮาย้านงูน้อยลง
แม่นบ่กะสิย้านคือเก่าตั่วเนาะ
คือตอนแรกนี่เขาเจ้าเอางูมาทดลองให้นักท่องเที่ยวเนี่ย
อันนอนให้งูมันเลื้อยไปเรื่อยมาจังสิก่อน
นักท่องเที่ยวเพิ่นว่าเออ มันก็ดีเท่าล่ะ
เจ้าของงูก็เลยว่าเออก็เห็นเฮ็ดเป็นบริการไปเลย
นู่นวดงูเพิ่นว่า
สำหรับการสัมผัสประสบการณ์ใหม่เห็นหรอ เออ

แต่ว่าอันคุณหมอฟิลิปปินส์เพิ่นว่าระวังแหน่
เด้อเพราะว่างูนี่มันก็เป็นสัตว์ป่าเนาะ
คันมันสิหัด หัดเกี่ยวเฮาเข้าจังสิหัดกินเลย
มันก็เป็นไปได้อย่าสิไปหาเห็ดเหลนเด้อ
ยายก็เอามาให้เบิ่งซื่อๆมันอยู่ต่างประเทศเนาะ
อ้าว บ้านนี่ บ้านเฮานั่น
ไผว่าอันอันวันอาทิตย์เหลือวันหยุดอยู่หนึ่งวัน
ไปไปสารพังการบ่ไปไปเบิงลิง
แต่ว่าฉันเจ้าไปเบิ่งลิงเจ้าระวังในเด้อ
มันสิลอยหน้ากากอนามัยเจ้าเด้มันบังคับเด้

ลองให้มันดึงดิ เอ้ย ลิง เจ้าคือดื้อ
เจ้าคือนิสัยบ่ดีแท้ไป
เข้าเจ้าหน้ากากอนามัยเข้าเจ้านั่นก็คือบอกคือบอก
บอกดีๆ คือบนนกมือขึ้นจังสิผมขอหน้ากากอนามัยหน่อยครับบอกดีๆจังสิเขาก็สิให้ตัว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

บอกเนี่ยไลน์มาบอกเนี่ย
อันใดมันม่วน อันใดอยากฮู้
อันไหนอยากให้ยายเว้าข่าวให้ฟังนั่น
บอกมาแหน่เด้อ ไปก่อนเด้อ
อย่าลืมเด้อาทิตย์หน้าเด้อ
เสาร์อาทิตย์คู่กัดสะบัดข่าวมาพ้อยายอีกเด้อยายบ่อยก่อนเด้อ ยายดาวข่าวอีหยัง ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว
มณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์

ชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ